ทุกผู้ชมครับมาดูเรื่องหวยสามสิบล้านที่กาญจนบุรี
ระหว่างครูปีชากับหมวดจรูน

เพื่อไม่ให้ท่านรู้สึกเงียบเหงาจนเกินไป
ทั้งสองฝั่งสองฝ่ายก็เลยออกหนังสือกัน

เดี๋ยวมาดูกันว่ามีชื่อเรื่องแบบไหนอะไรยังไงกันบ้างนะครับ
ดูทางฝั่งครูปรีชาก่อนครับ
นี่ครับเป็นตัวอย่างปกหนังสือที่นายปรีชาไคร่ครวน ได้เขียนเอาไว้นะฮะ
โดยทนายวรยุทธ์บุญวงศัยทนายความของครูปรีชา
ได้โพสต์เมื่อวานนี้บอกว่า
ขอนำเรียนว่าปกหนังสือมาแล้ว

หากมีคนสนใจซื้อหนังสือ
จะนำรายได้ส่วนหนึ่งทำบุญสร้างวิหาร
ที่วัดป่านาเบี้ยอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยด้วยนะครับ
แล้วหนังสือเล่มนี้นะครับใช้ชื่อว่า
คำพิพากษาของสังคมคดีหวยสามสิบล้าน
ที่หน้าปกก็มีครูปรีชา
มีพยานฝ่ายครูปรีชานะครับ
แม่ค้าขายสลากที่กาญจนบุรี

ที่เราพยายามดูนะครับ
เจ๊บ้าบินเจ๊พัดเจ๊เกียว

คือทนายสุชพงศ์กับทนายวรยุทธ์

ยังมีดวงอาทิตย์ที่ส่งแสง

ทนายวรยุทธ์บอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ

ตอนนี้หนังสือยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะฮะ

แต่ขนาดแค่หน้าปกนะคุณเห็นมาสอน
มีคนเริ่มสั่งจองเข้ามาเยอะแล้ว
คาดว่าถ้าจะทำมาในชุดแรกเนี่ย

ก็คือทนายตั้มที่ทำเรื่องคดีให้หมวดจรูนอีกฝั่งหนึ่ง

ทนายตั้มเขาก็โพสต์ในเฟซบุ๊คของเขานะคะ

แล้วเราเจอเขาที่มาออกรายการถามตรงกับคุณจอมขวัญไง

บอกด้วยนะผมก็มีหนังสือกำชับว่าต้องบอก
แต่ผมจะรอดูว่าพูดถึงหนังสือผมหรือเปล่า

ครูปรีชาก็ต้องพูดถึงหนังสือทนายตั้มนะคะ
ชื่อหนังสือก็คือปฏิหารหวยสามสิบล้านดังสนั่นเมือง
แผงหนังสือเร็วนี้โพสต์เอาไว้แบบนี้ค่ะ

หลังจากทำคดีหวยสามสิบล้านก็มีปฏิหารหลายอย่างเกิดขึ้นกับผม
ทำให้ชีวิตผมเปลี่ยนไปจากเดิม
จากเป็นทนายธรรมดากลายเป็นทนายที่มีคนรู้จักมากมาย
วันนี้เป็นวันเกิดผมก็คือโพสต์ไว้ สิบสาม สิงหาคมใช่ไหมคะ
วันนี้เป็นวันเกิดผมเลยมีความคิดอยากจะบันทึกประวัติศาสตร์นี้
เก็บไว้เป็นหนังสือคดีที่ไม่น่าจะเกิดขึ้น
แต่เกิดขึ้นแล้วและเป็นเรื่องที่ดังสนั่นเมือง
จนทำให้หลายคนรู้จักกับผมทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิด

ค่ะหนังสือปฏิหารหวยสามสิบล้านดังสนั่นเมืองนะคะ
สมมุตินะคุณเขียนมาสอน

ครูปรีชาชื่อหนังสือคำพิพากษาของสังคมคดีหวยสามสิบล้าน
ทนายตั้มชื่อหนังสือปฏิหารหวยสามสิบล้านดังสนั่นเมือง

ส่วนคดีนี้คดีหวยสามสิบล้านกาญจนบุรี
วันพรุ่งนี้ยี่สิบสิงหาคม
สารจังหวัดกาญจนบุรีนัดไต่สวนมูลฟ้อง
คดีที่ครูปรีชาไคร่ครวนเป็นโจทยื่นฟ้องหมวดจรูน
ข้อหายักยอกทรัพย์รับของโจร
เป็นการนัดไต่สวนมูลฟ้องครั้งที่สี่นะครับ
ซึ่งคดีนี้ไต่สวนมูลฟ้องครั้งแรกเมื่อสี่มิถุนายนนะฮะ
โดยวันดังกล่าวครูปรีชาถูกไต่สวนคนแรกนะครับ

สารท่านก็นัดไต่สวนครั้งที่สอง ยี่สิบเก้า มิถุนายน
แต่ว่าครูปรีชาวันนั้นไม่มานะฮะอ้างว่าไม่สามารถลางานได้
สารก็เลยนัดอีกครั้งหนึ่งครั้งที่สาม ยี่สิบสามกรกฎาคม
โดยทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดทนายของร้อยตำรวจโทจรูลวิมูลบอกว่า
ในครั้งนั้นก็ได้ซักค้านครูปีชาแต่ว่ายังไม่เสร็จ
สารท่านก็เลยนัดต่อก็คือนัดวันที่ยี่สิบสิงหาคมวันพรุ่งนี้
ก็ถือว่าจะเป็นการไต่สวนมูลฟ้องครั้งที่สี่
คือหลายคดีที่ไปถึงชั้นศาลแล้วเนี่ย
สารท่านก็ให้รอฟังผลของคดีนี้แหละ
คดีที่กำลังไต่สวนกันเนี่ยคดีที่ครูปรีชา
ฟ้องหมวดจรูนข้อหายักยอกทรัพย์รับของโจร
ที่อยู่ในชั้นของ ศาลอาญาของศาลจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ